ผู้ชมฮะหลายพื้นที่ยังท่วมกันอยู่อย่าง นครนายก ชาวบ้านโดยเฉพาะผู้เฒ่าผู้แก่ ใช่ เออ
ออกจากบ้านไม่ได้ที่เขารอคือรอความช่วยเหลือนี่แหละ
ความช่วยเหลือจากหน่วยงานราชการบ้างจากสสในพื้นที่บ้างจากนักการเมืองบ้าง
และพระสงฆ์ครับ พระสงฆ์ก็ไม่ทิ้งญาติโยมฮะ ค่ะ
ยามปกติญาติโยมไม่ทิ้งวัด ยามมีภัยพิบัติ วัดก็ไม่ทิ้งญาติโยมนี่ ขึ้น ค่ะ โอ้โฮนี่
สตาร์ทเครื่องแบบนี้แล้วข้างหลังที่เอาไปนี่คือมีทั้งน้ำดื่ม มีทั้ง อาหารปรุงสำเร็จมีอาหารปรุงสุกด้วย
ต้องปรุงสุกนะฮะเพราะว่าตอนไปเนี่ยจะเอาอาหารสดไปให้เขาทำเอง

นี่แหละครับเอาแพ็คน้ำดื่มไปให้คุณยายนะคุณ ยายนั่งอยู่บนบ้าน ค่ะ
ยังดีหน่อยบ้านยกสูงครับน้ำยังท่วมมาไม่ถึง
แต่คุณยายเองก็อาจจะออกไปไหนไม่ได้แล้ว แล้วก็ผู้สูงอายุบางส่วนนะใช่
เราก็เข้าใจว่ายังห่วงทรัพย์สินห่วงบ้านอยู่
พระครับเป็น พระจากวัดศรีจุฬาอำเภอเมืองนครนายกที่นั่งอีแต๊กไปนะ
พร้อมพระสงฆ์วัดศรีจุฬาและแม่ครัว เขาก็ช่วยกันทำอาหารปรุงสุกและข้าวสารอาหารแห้ง
ไปช่วยเนี่ยชาวบ้านแถวนี้เขาจะอยู่ใกล้ๆวัดกันหมดเลยครับ
นี่คุณลุงบางคนยังเดินลุยน้ำมาเอาได้อยู่
ตรงนี้เนี่ยเขาโดนน้ำท่วมจากมวลน้ำป่าเขาใหญ่
ลงสู่แม่น้ำนครนายกแล้วก็มวลน้ำป่าจากปราจีน
โอ้โหสองสองแห่งอะสอง แหล่งมาบรรจบกันครับ ค่ะ
ก็เลยเกิดเป็นน้ำท่วมแบบนี้ หลายครัวเรือนเดือดร้อนหนัก
พระครูสิริพัฒนธรรมรงค์ท่านบอกว่า
ญาติโยมเข้ามาทำบุญตักบาทที่วัดเป็นประจำเลย
ถึงเวลาที่ญาติโยมเดือดร้อนทางวัดก็ต้องช่วยเหลือนะสิ
พาไปดูที่อุบลบ้างอุบลราชธานี
โอ้ยที่อุบลเนี่ยนะคือเขาเดือดร้อนเลย

อาหารปรุงสุกน้ำดื่มแล้วนี่เตรียมเงินไปให้ด้วยนะ ไปให้กับ อ๋อเหรอ
ค่ะ ตรงนี้จุดที่พี่ท็อปพี่ไทยไปเนี่ยก็คือที่ชุมชนศาลาบ้านดู่ที่ตำบลในเมือง แล้วก็ชุมชนท่าบ่อตำบลจาระเมนเอ่อตำบลจาระแมนะคะ ครับ
ซึ่งสองชุมชนเนี่ยน้ำท่วมเยอะเลย น้ำมูลเนี่ยมันเอ่อท่วมแบบท่วมประมาณสักสามเมตรได้คุณผู้ชม
ช่วงค่ำเมื่อวานนะคะที่ท่าเรือชุมชนบ้านหนองแกเนี่ยนะมีชาวบ้านเขามารอเขามารอเจอพี่ท็อปพี่ไทย
แล้วก็อยากที่จะให้กำลังใจเวลาที่มีเหตุการณ์อะไรนึกถึงบินบรรลือฤทธิ์อยากให้มาช่วย
แล้วผู้สูงอายุผู้เท่าผู้แก่นะพอเจอนะเจอพี่บินไปกอดไปร้องไห้เลยอะ
พี่บินเองนะก็น้ำตาคลอดูสิดูสิ
โอ้โหเขาร้องไห้จริงนะขนาดใส่แมสยังเห็นเลย
ใช่ค่ะเพราะเหมือนกับบอกคุณป้าบอกโอ้โห เวลาเดือดร้อนจะนึกถึงใครล่ะ
นึกถึงคุณบินนี่แหละอยู่กันลำบากเหลือเกิน
พี่บินก็ควักเงินเอ่อให้เป็นค่าขนมเด็กๆเอาเด็กเมื่อกี้ที่ต่อแถวรับได้คนละสองร้อย
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเนี่ยเอาไปเลยคนละพัน
ดูบรรยากาศหน่อยค่ะ ร้อง นะครับร้องไห้ด้วยความ
ใจ นะครับ ปีหกสองเราเคยซับน้ำตาพี่น้องชาวอุบลมาแล้ว เดี๋ยว นี่นะครับวันนี้นะครับ ปีนี้ต้องบอกว่าเราเห็นเราเห็นเราเห็นน้ำตาของพี่บินแล้ว อ้าวถ่ายเลย วันนี้เรา
เห็นน้ำตาของพี่บินอีกแล้วนะครับ ชาวบ้านซึ้งพี่บินก็ซึ้งเหมือนกัน น้ำตาไหลกันทั้งคู่เลยนะฮะ
มาดูที่จังหวัดมหาสารคามครับ อันนี้เป็นช่วงเช้า ที่ผ่าน มาแล้วนะคุณผู้ชมฮะต้องบอกว่าเราเห็นเราเห็นเราเห็นน้ำตา
นี่เป็นที่อ่างเก็บน้ำแก่งเลิงจานอำเภอเมืองมหาสารคาม
น้ำล้นเกินความจุอ่างแล้วครับ
พอล้นแล้วมันเป็นยังไงล่ะมันล้นท่วมสะพานคลองผันน้ำมาสิที่ระบายน้ำไปลงแม่น้ำชี มันก็เลยเอ่อ
ทั้งขาเข้าขาออกมีสี่เลนท่วมสี่เลนครับ
บางช่วงน้ำสูงกว่าสี่สิบเซน
พอน้ำสูงแบบนี้รถเล็กถ้าจะผ่านไปโอ้โหอาจจะต้องฝืนหน่อย
น้ำที่ท่วมถนนบายพาสตอนนี้มันเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
และเข้าไปด้านทิศตะวันตกของเทศบาลเมือง

ก็มีการแจ้งเตือนประชาชนที่อาศัยอยู่ริมห้วยคะคาง

มาดูที่สถานการณ์ในภาคกลางบ้างที่พระนครศรีอยุธยา
ยิ่งอยุธยาวิกฤตคนกรุงเทพยิ่งหวั่นใจครับ ใช่
เมื่อเช้านี้เขื่อนพระรามหกระบายน้ำอยู่ที่ เก้าร้อยแปดสิบสาม ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ทำให้วัดสตือพุทธศัยญาติครับตำบลท่าหลวงอำเภอท่าเรือเนี่ย
น้ำท่วมแล้วถึง ฐานองค์พระพุทธไสยาสน์แล้วครับ อืม
บางจุดท่วมห้าสิบเมตรห้าสิบเซนติเมตรนะครับ
ขออภัยห้าสิบเซนถึงหนึ่งเมตร โรงเรียนวัดสตือก็ต้องสั่งปิดเรียนไปก่อน
เนื่องจากว่าโรงเรียนเนี่ยมันน้ำท่วมเช่นกัน ส่วนบ้านเรือนผู้คนที่อยู่ท้ายเขื่อนครับ
ริมแม่น้ำป่าสักก็โดนท่วมเป็นวงกว้างเลยชาวบ้านบอกว่า
ปีนี้นะปีนี้เนี่ยมันท่วมสูงกว่าปีที่แล้วครับ จากปากชาวบ้านเองเลยฮะอืม
ค่ะนี่ดอมพาไปดูเขื่อนพระรามหกใช่ไหม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพาไปดูกันต่อเนื่องเลยค่ะคุณผู้ชม
เห็นด้านหลังของเราเนี่ยเมื่อสักครู่นี้ได้เห็นภาพคุณผู้ชมเห็นไหม
คือมีการปรับเพิ่มการระบายน้ำดังนั้นเดี๋ยวเราต้องไปตรวจสอบทั้งเจ้าพญา
เขื่อนปลาศักดิ์ รวมถึงเขื่อนอุบลรัฐด้วย ครับอืม
เขื่อนอุบลรัฐกันก่อนดีไหมคะที่ขอนแก่นภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่
ตอนนี้สถานการณ์น้ำในเขื่อนเป็นยังไงการระบายน้ำเป็นยังไงบ้าง
ซึ่งน้ำในเขื่อนตอนนี้เนี่ยเกินระดับกักเก็บแล้วก็มีมวลน้ำไหลเพิ่มต่อเนื่องเลยนะคะ
เมื่อเช้าเนี่ยมีปริมาณน้ำมีมวลน้ำในอ่างทั้งหมดกว่า
สองพันเจ็ดร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรอาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ครับ
มันอาจจะดูยากว่ามันเท่าไหร่ล่ะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์
อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสองเปอร์เซ็นต์ ความจุ มันเกินแล้วอะค่ะ โอ้โห วิกฤตแล้ว
ใช่ต้องปรับแผนการระบายน้ำของเขื่อนอุบลรัฐนะจาก สามสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน
เป็น ห้าสิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน แล้วถามว่าอยู่ดีจะปรับปุ๊บเลยเหรอ
สามสิบห้า เป็น ห้าสิบสี่ เลยเหรอ ยังค่ะ จะทยอยปรับเพิ่ม
ปรับแบบขั้นบันไดนะวันละห้าล้านลูกบาศก์เมตรไปเรื่อย
จาก สามสิบห้า ถึง ห้าสิบสี่ ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่ชุมชน
ใกล้กับลำน้ำพองอะค่ะเพราะว่าลำน้ำพองเนี่ยเอาตรงๆ
ถ้าเกิดว่าเขื่อนอุบลรัฐระบายน้ำมามันก็จะมีผลกระทบล่ะค่ะ ครับ
ปรากฏว่าตอนนี้ชาวบ้านนะเขาต้องเดินลุยน้ำประมาณสัก สามสิบถึงห้าสิบ เซน
ไอ้ตรงนี้ตอนที่เราไปเจอมันยังตื้นตะตุ่มตะตุ่ม
แต่บางจุดเห็นไหมมันจะครึ่งแข้งมันจะเท่าเข่า
เดินไปอีกหน่อยนึงโอ๊ยมันจะเท่าหน้าขาด้านบนแล้วอะค่ะ
ครับ ชาวบ้านต้องลุยน้ำไปแบบนี้รองเท้าบูทเอาไม่อยู่คุณผู้ชม
คือยอมเปียกอะค่ะไปซื้อของกินเอามาตุนเอาไว้
ไว้ใช้ในบ้านก่อนเพราะน้ำมันก็ยังเพิ่มสูงต่อเนื่อง
ชาวบ้านบอกว่าถ้าเกิดว่าเขื่อนอุบลรัฐ ปรับเพิ่มการระบายน้ำ
เดี๋ยวต้องยอมรับแหละกับสภาพน้ำที่มันจะท่วมขังสูงขึ้น
แล้วก็ท่วมขังนานขึ้นนะคะ มาต่อที่ภาคกลางครับ
เขื่อนเจ้าพระยาและเขื่อนป่าศักดิ์เนี่ยเขาจำเป็นต้องมีการปล่อยน้ำเพิ่มขึ้น
เนื่องจากว่าน้ำเหนือเนี่ยไหลลงมาเยอะ ค่ะ
เขื่อนเจ้าพระยาครับ จะปล่อยน้ำเพิ่มเป็น สองพันเจ็ดร้อย ถึง สองพันแปดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับอืม
ค่ะ ส่วนเขื่อนป่าศักดิ์ล่ะเป็นยังไง
เดิมทีเนี่ยปล่อยอยู่ หกร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีก็จะเพิ่มเป็น แปดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
กระทบจังหวัดอะไรบ้างคุณผู้ชมฟังดีๆสี่จังหวัดนะครับลพบุรี
พระนครศรีอยุธยานี่เราขึ้นมาให้ชัยนาทและอุทัยธานีครับเนื่องจากระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำป่าสักเพิ่มสูงขึ้นนั่นเองครับ นี่เห็นดอมพูดถึงชัยนาทใช่ไหมงั้นดูที่ชัยนาทเลยละกันค่ะ
บ้านเรือนประมาณพันกว่าหลัง โดนน้ำท่วมจุดตรงอำเภอหาดอาสาเอ่อ ครับ
ตำบลหาดอาสาที่อำเภอสัพยาค่ะคุณผู้ชม สถานการณ์น้ำเนี่ยมันสูงสักประมาณ หกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซน
มันสูงกว่าปีที่แล้วอีกนะ ดังนั้นบ้านชาวบ้านน่ะ พันสองร้อย หลังคาเรือนเนี่ยเจอกับน้ำท่วม
เอานี่ต้องพายเรือมามาอยู่กันตรงริมถนนทุลักทุเลมากค่ะ
คุยกับชาวบ้านนะชาวบ้านที่เขาเจอกับปัญหาน้ำท่วมเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โห
นี่ต้องกระเตงลูกอะแล้วลูกยังเล็กอยู่เลยถามอายุเท่าไหร่ลูกอะสามเดือน โอ้โห
สามเดือนต้องออกมาอยู่เต็นท์ริมถนนระวังยุงนะคะ ใช่ค่ะ ที่ให้นมนั่นอยู่ใช่ไหม
แล้วเนี่ยอยู่มาเป็นอาทิตย์แล้วอะจะไปเช่าบ้านอยู่มันไม่ไหวมันไม่มีตังค์หรอก
ภาระค่าใช้จ่ายเยอะจะตายทีนี้ทำไงได้อะนอกจากทำใจค่ะ
ทำใจให้ชินแล้วสิ่งที่ห่วงไม่ได้ห่วงตัวเองเลยนะ
ไม่ได้ห่วงข้าวของห่วงอะไรล่ะเจ้าตัวเล็ก
กินนมขวดอยู่นั่นนะคะคือร้อนก็ร้อนยุงก็เยอะ
ลูกก็งอแงค่ะพอผิดที่แล้วเด็กวัยเนี้ย
เป็นแบบยังเล็กมากต้องมาอยู่ในเต็นต์อพยพแบบนี้
แล้วอยู่เต็นท์แบบนี้นานนานเข้าไม่รู้นมจะพอหรือ เปล่า อื่ ม ใช